ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็โอ้โหตายละ
คือพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยก่อนหน้านี้เขาออกมาเปิดตัวว่าแต่งงานใช่ไหม
หนึ่งคนมีลูกแล้วหนึ่งคน

มีลูกกับภรรยาเก่าอีกสองคน
ตอนนี้กลายเป็นมีลูกทั้งหมดสามคน
พอเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาบรรดาอดีตคนรักต่างเขาออกมาแท็กทีมแฉพฤติกรรมเจ้าชู้เมียเยอะ
ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก้องห้วยไร่เองเนี่ยยังไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรหรือชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่ถูกแฉผ่านโซเชียลแบบนี้นะ
น้องเบิ้ลเนี่ยเขาก็เผยถึงความรู้สึกที่มีต่อพี่ชายหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตรักถาโถมอย่างหนักเลยว่าตอนนี้เนี่ยข่าวเรื่องลูกแล้วก็ครอบครัวของพี่ก้อง
คือเบิ้ลบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะที่ผ่านมาจะคุยกันแค่เรื่องงานเท่านั้นซึ่งเจ้าตัวก็ขอให้กำลังใจพี่ชายก็แล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าไม่มีใครเนี่ยเป็นคนดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
มองว่าที่ผ่านมาพี่ก้องเองเนี่ยก็ทำงานเพื่อสังคมมามากมายแล้วนะคะก็จะยึดถือสิ่งที่พี่ก้องทำความดีแบบนี้เอาไว้เป็นแบบอย่างให้กับตัวเองนะจ๊ะ
ในทุกๆฝ่ายแล้วก็ขอให้ทุกคนก้าวผ่านจุดที่มันเลวร้ายตรงนี้ไปเรื่อยๆ
โซเชียลของทุกวันนี้อาจจะมีคนที่แบบเขียน

ก็ขอให้ก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ขอให้ความดี

แล้วก็ให้ทุกคนสู้ทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวพี่ก้องเองด้วย

ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหาเงินให้โรงพยาบาล

ผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครเกิดมาแล้วดีเต็มร้อยทุกคนก็มีส่วนดีและส่วนเสียของตัว

ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าทุกอย่างผ่านมาแล้วและทุกวันนี้ก็ยังทำงานตามปกติจ้า